ไปกินอาหารกินให้สุดกินให้เต็มที่
แต่ถ้ายังไม่สุดอย่าได้หยุดคุณผู้ชม
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเกี่ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวไส้ค่ะ

ร้านนี้เขาโด่งดังมากว่าสี่สิบปีแล้วนะคะคุณค่ะ
ดูค่ะดูดูให้ชัดดูให้เต็มตาเลยนะคะ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวหรือก๋วยเตี๋ยวไส้อิสลาม
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไส้นิสีค่ะ
ร้านนี้อยู่คู่ชาวเชียงใหม่มานานกว่าสี่สิบปีแล้วค่ะ

ถือว่าขายมาอย่างนมนานมากจริงนะคะ
ที่อยู่มาได้นานขนาดนี้เพราะความอร่อยรสชาติกลมกล่อมค่ะ
ตั้งแต่น้ำซุปที่หอมกลมอร่อยนะคะ
แล้วก็เนื้อนุ่ม

ถือว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของความอร่อยร้านนี้เลย
ไส้วัวเนี่ยเขาจะล้างเป็นอย่างดี
ปรุงให้สุกจนไม่มีกลิ่นคาวนะคะ
แถมรสชาติเนี่ยก็ยังหวานหอมเครื่องเทศ
สัมผัสนี่นุ่มเคี้ยวเข้าไปแหมละลายในปากนะคะ
ส่วนกรรมวิธีการทำพิถีพิถันทุกขั้นตอน
ลูกค้าเลยติดอกติดใจแวะเวียนมาทานกันไม่ขาดสายอย่างต่อเนื่องด้วย
แม้ว่าร้านนี้ขายมากว่า สี่สิบ ปี

เพราะว่ารุ่นปัจจุบันคือรุ่นที่สองแล้ว

เริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาท พิเศษ ห้าสิบ บาท
คุณจะสั่งมาทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวก็ได้
สั่งมาทานคู่กับข้าวซอยก็ยิ่งอร่อยลำเลิศกันไปนะคะ

ส่วนเรื่องของเส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่ข้าวซอย
เลือกกันไปตามสะดวกตามชอบใจเลยนะคะคุณผู้ชม

แต่ละวันลูกค้ามากันเยอะแยะนะคะ
ถ้าเกิดว่ามากันเยอะก็ขายหมดก่อนคุณผู้ชมก็อดนะ
เขาขายตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นหยุดวันอาทิตย์
พิกัดร้านก็คือว่าขับรถออกมาจากคูเมืองเชียงใหม่
พอมาถึงสี่แยกสันติธรรมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ
ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมอินทนินค่ะคุณผู้ชม
เราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้แล้วกันคุณผู้ชมจะได้โทรไปสอบถามกันก่อน
นี่ค่ะ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สอง ร้านก๋วยเตี๋ยวไส้จังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ
ลองทานกันดูนะครับเห็นจากบรรยากาศในร้านแล้วเนี่ยน่าจะอร่อยจริง

เขาขายมายาวนานด้วยนะตั้งแต่ชามละห้าบาท
แปลว่าต้องอร่อยจริงถึงอยู่ได้นานขนาดนี้นะ